มาเตือนภัยกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของยาสมุนไพร
เขามีการเตือนภัยเรื่องนี้กันในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าระบาดหนักแถวภาคอีสาน
เขาบอกว่าใช้ชื่อว่าหมอทหาร
ถ้าใครที่เคยเจอยาสมุนไพรที่ชื่อว่าหมอทหาร
ต้องระวังค่ะเพราะว่ายาชนิดนี้หรือสมุนไพรอันนี้
มีการแอบอ้างเลขทะเบียนออยของขนมขบเคี้ยวชื่อดัง
ก็เลยต้องเอาภาพขนมขบเคี้ยวขนมอบกรอบเนี่ย
ขึ้นมาโชว์ด้วยว่าเนี่ยคุณถูกสวมสิทธิ์นะ
เอาออยของขนมมาใช้กับยาสมุนไพร

เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุในแถบภาคอีสาน

เพจ เฟซบุ๊ก เรสกอล นะคะ ได้ออกมาโพสต์เตือนภัย
หลังพบว่ามียาสมุนไพรรายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่ายาหมอทหาร
สรรพคุณบอกว่ารักษาได้สารพัดโรคเลยนะ
ทั้งอมพลึกอมภาษณ์เหน็บชาเส้นตึง
กระดูกทับเส้นปวดขาปวดข้อ

หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ซึ่งใช้ชื่อและสถานที่ผลิตยา
คือที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
แต่จากการตรวจสอบไปแล้วพบว่าเลขออยดังกล่าวเนี่ย
มันตรงกับผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบชื่อดังอย่างตะวันรสลาบ
หมายความว่ายาสมุนไพรชนิดนี้
ไม่ได้มีการจดแจ้งเลขออยที่ถูกต้อง
นี่ถือว่าสวมสิทธิ์สวมเลขออยของผลิตภัณฑ์อื่นนะคะ

และอาจจะไปเจอสารอันตรายในผลิตภัณฑ์
หรือมีการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคหรือเปล่า
นอกจากนี้ยังพบอีกว่าที่อยู่ที่แจ้งในผลิตภัณฑ์ไม่มีอยู่จริงค่ะ
ในเพจดังกล่าวยังระบุต่อด้วยว่ายาสมุนไพรตัวนี้พบมากแถบภาคอีสาน
และกลุ่มเป้าหมายที่ไปขายให้ส่วนใหญ่ก็ผู้สูงอายุนะคะ

สมุนไพรแก้ปวดชุดนี้ระบาดหนัก
ที่จังหวัดชายแดนติดต่อกับประเทศลาว
และถูกลักลอบขนมาจากประเทศจีนโดยข้ามชายแดนเข้ามาประเทศไทย
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเคยประกาศเตือนถึงยาสมุนไพรชุดดังกล่าว
ว่าถ้านำมาบริโภคอาจถึงตายได้
เพราะพบสารสเตียรอยด์ในยายี่ห้อนี้จำนวนมากค่ะ
แต่ว่าต่อมายาสมุนไพรดังกล่าวก็ยังขายได้
มีการเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นยาหมอบุญชุดพิเศษ
ล่าสุดกลับมาใช้ชื่อเดิมคือยามหมอทหารเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีการอ้างเลขออยสวมสิทธิ์อย่างที่บอกไป
เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคบอกว่ามีเลขออย.
แต่ถ้าใครไม่ได้เอาเลขไปเช็คเนี่ยก็ไม่ทราบนะว่าสวมสิทธิ์เขามา
เอาจริงนะผู้บริโภคเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครที่จะไปตรวจสอบหรอกเรื่องของเลขออยนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยคือความจริงใจของผู้ผลิตนะ